ขอแสดงความยินดีกับครูสลาคุณวุฒิครูเพลงชื่อดัง
ที่ได้รับยกย่องให้เป็นศิลปินแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะคุณผู้ชม
เมื่อวานนี้นะคะทางกระทรวงวัฒนธรรมเขาประกาศผลการคัดเลือกศิลปินแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ระบบออนไลน์หนึ่งในคนบันเทิงคุณภาพที่รับการคัดเลือกก็คือครูสลาคุณวุฒิครูเพลงชื่อดัง
ที่อยู่เบื้องหลังเพลงฮิตเพลงดังเยอะแยะมากมายและส่งให้ลูกศิษย์ลูกหาศิลปินลูกทุ่งโด่งดังมาแล้วนับไม่ถ้วนนะคะ
ซึ่งครูสลาได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงดนตรีไทยสากลประพันธ์เพลงไทยลูกทุ่งนั่นเองนะคะ
แล้วก็ข้อความร่วมแสดงความยินดีกันยกใหญ่เลย
ทั้งพี่นางสิริพรเนี่ยค่ะพี่สุสุนารีนะคะพี่ไมค์พี่รมพรพี่ก้องห้วยไร่

โดยครูสลานะคะเปิดใจผ่านบันเทิงไทยรัฐบอกว่า
เป็นความรู้สึกปราบปลื้มใจจนบรรยายไม่ถูกจริง
ไม่คิดไม่ฝันเลยนะคะว่าจะได้รับรางวัลที่ยิ่งใหญ่

เพราะว่าทุกคนมีส่วนร่วมให้ครูได้รับรางวัลในครั้งนี้
เดี๋ยวเราไปฟังความรู้สึกของครูสลากันสักเล็กน้อยค่ะ
ทั้งแปลกใจทั้งดีใจแล้วก็ มันมันมันตื้นมันตื้นในความรู้สึกครับ
ตอนแรกครูก็เหมือนว่านึกว่าเพื่อนอำพูดแล้วน้ำตาจะไหล
ขอบคุณพ่อแม่ ขอบคุณครอบครัว แล้วก็ ครูบาอาจารย์
ลูกศิษย์ลูกหาที่มีส่วนร่วมในการสร้างงานของครู
ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณไทยรัฐนะครับที่ดูแลมาโดยตลอดนะครับ
จริงค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะคุณผู้ชมแต่อีกคนนึงค่ะ
ที่เราก็คุ้นหน้าคุ้นตากันดีก็ได้รับการยกย่องให้เป็นศิลปินแห่งชาติด้วย
นั่นก็คืออาตู่นพลโกมารชุนค่ะ
ได้รับการยกย่องให้เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะ
การแสดงภาพยนตร์และละครนั่นเองนะคะ
บันเทิงไทยรัฐเองก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งสองท่านด้วยนะคะ
ก็ถือว่าเป็นสองบุคคลในวงการบันเทิง
ที่ทรงคุณค่าจริงมีผลงานประจักษ์มาแล้วมากมายเลยนะคะ
ใช่ค่ะมีแต่ข่าวดีกันบ้างนะคุณผู้ชมนะ